คุณผู้ชมค่ะมาเริ่มต้นเรื่องแรกเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงจริงๆนะคะกับการสูญเสียอย่างกระทันหันของอดีตนางเอกและนักแสดงมากความสามารถคุณอ้อยกาญจนาค่ะ
ซึ่งคุณอ้อยกาญจนาได้จากไปในวัย หกสิบเอ็ด ปีด้วยโรคหัวใจค่ะ
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร โดยมีคนในวงการบันเทิงนะคะมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปั้นจันปรมะ คุณเกมสารติ คุณอาสุชาวพงวิไล คุณรองเขามูลคดี อาหมูดิลก คุณทุกเดือนเต็ม และคุณไก่วรายุทธค่ะ
ส่วนทางด้านเพลงพัตตพรลูกสาวของคุณอ้อยกาญจนานะคะ
เปิดเผยว่าคุณแม่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วค่ะ
และเกิดโรคแทรกซ้อนอีกมากมาย รวมไปถึงตรวจพบด้วยว่าเป็นมะเร็งที่เยื่อหุ้มปอดและกระดูกระยะลุกลามเมื่อสองปีที่ผ่านมาค่ะ
แต่ว่าตัวคุณแม่เองนั้นใจสู้มากและรักษาตามอาการมาโดยตลอด
แต่ว่าไม่ยอมให้ครอบครัวบอกเรื่องอาการป่วยกับใครนะคะเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนมองว่าเธอนั้นเป็นคนป่วย
และไม่กล้าจะจ้างทำงานค่ะเพราะว่าคุณแม่อ้อยนั้นยังอยากเล่นละครแล้วก็รักในการทำงานในวงการนี้มากๆ
มาสุดหนักเมื่อประมาณสี่เดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตลอดได้เห็นว่าเขาอาการหนักแต่เขาก็ยังสู้
ก็คงเป็นสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับเราอะไรอย่างนี้
ก็จะเป็นแบบแม่เป็นห่วงรักลูกรักพ่อ
ขอให้ถ้าเกิดว่าแม่ไม่อยู่แล้วก็ดูแลกันให้ดีนะ

คุณแม่เป็นกำลังใจ
เป็นแบบอย่างให้เรา ว่าเขา เขาทำได้ทุกอย่างได้ดี

เพลงก็ยังบอกคุณแม่ในตอนสุดท้าย
ว่า ไม่ต้องห่วงเพลง
คือทุกอย่างแม่ให้เพลงมาหมดแล้ว
อยู่ในตัวเพลงหมดแล้ว
ก็ขอให้แม่เขาเชื่อว่าเพนจะอยู่ต่อไปได้อย่างดีที่สุด

โดยจะมีการสวดไปจนถึงวันที่สามกันยายนค่ะ
และเบื้องต้นครอบครัวก็ตั้งใจจะเก็บศพไว้เป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน
ตามความตั้งใจของนักแสดงผู้ล่วงลับนะคะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวจินดาวัฒน์มาอีกครั้งค่ะ